เขาเข้มสมชื่อจริงๆนะคะ นั่นก็คือคุณเข้มหัสวีร์นะคะ และตอนนี้ก็อยู่

เข้มค่ะ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ดีครับก็อยู่ที่บ้านครับ
ด้วยสถานการณ์อย่างที่เราเข้าใจกันอยู่

ถ้าเกิดว่ายังไม่จำเป็นที่ต้องออกไปไหน
ก็ก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ

ส่งของให้กับโรงพยาบาล

ก็มีส่งไปตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดบ้าง

ว่าช่วงนี้มีมีมีเกมให้เล่น

แล้วก็เล่นเซิร์ฟออกกำลังกายที่บ้านครับ
ปั่นจักรยานบ้างแล้วก็ปลูกต้นมง

ตอนนี้มีละครอยู่กี่เรื่องคะที่จ่อ on air
นี้มีละครเรื่องเผาขนครับ

แล้วก็กำลังจะเปิดชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ

แต่ละเรื่องเราประกบคู่กับใครบ้าง
เผาขนคู่กับ การ์ตูนครับเผาขน
เป็นนักแสดงน้องใหม่ของเรานะครับ

ก็โก๊ะดีครับเป็นคน
ตลกตลกมีจังหวะตลกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนเขา
เรียกว่าอะไรชอบชนนู่นชนนี่แล้วก็ล้มง่ายอะไรเงี้ยในช่วงถ่ายทำครับก็

แล้วก็พัฒนาฝีมือได้เร็วมากๆคนหนึ่ง
มุกดาเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่โซ่เวรี
ก็จะเข้าใจจังหวะในการเล่นของกันและกันได้ง่ายมากขึ้นอะไร
พอมาเจอเขยบ้านไล่ก็ยิ่งมันเป็นตัวละครที่ผมได้เล่นเนี่ย
มันใกล้ตัวเรามากเป็น comedy
เป็นตัวละครที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกับเราเลยแทบจะเป็นตัวเองเลย
ก็มันก็จะมีแต่ความฮา
ทำงานร่วมกับมุกดาก็ไม่มีอะไรติดขัด
เขามุกก็เก่งอยู่แล้วเป็นนักแสดงที่มีฝีมือมากอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้ปรับจูนอะไรกันก็ด้วยจังหวะการเล่นอะไรต่างก็จะรู้ทันกัน
ในเรื่องของการทำงานก็ไม่ติดขัดอะไรครับ

พี่ฮาน่าเคยเจอกันตามงานช่องแต่ไม่เคยได้แบบร่วมงานกัน
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่เราได้เจอกันครับ
อันนี้กำลังรอถ่ายทำใช่ไหมคะเรื่องกับพี่

ก็ก็ตื่นเต้นดีครับพอเป็น ละครเรื่องใหม ค่ะ
เราก็ต้องมาทำทำการบ้านใหม่ทั้งหมดเลยในเรื่องของตัวละครอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้นครับเรายังไม่ได้แบบร่วมงานด้วยอย่างนี้

มีอย่างอื่นไหมคะที่แบบนอกจากการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอยาก
อยากลองบ้างแบบร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีครับร้องร้องเพลงก็จริงๆพยายามทำให้ตัวเองร้องเพลง ให้จบ ค่ะ

เป็นคนที่ร้องร้องได้แค่บางท่อนท่อนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอ
ออกงานแล้วเราไปร้องอีเวนต์ เนี่ย อะ
เราจะร้องไม่ได้ทั้งเพลงเราเราจะไม่รู้ท่อนเข้าเข้ายังไงอะไรยัง
ก็อันดับแรกก็ต้องฝึกตัวเองให้ร้องได้ทั้งเพลงก่อน
พี่เข้มคะรู้จักคำว่าเที่ยวทิพย์ไหมคะแบบ
หลายคนเขากำลังแบบเที่ยวทิพย์กันอะไรอย่างนี้
ครับครับพอเห็นพี่ๆนักแสดงในวงการลงเที่ยวทริปกันเยอะ
ไปกินข้าวร้านอาหารทิพย์ไป คาเฟ่ทิพย์ไปอะไรต่างๆทิพย์กันหมด เรา

มีเยอะมากครับ มีแผนเที่ยวเยอะมาก ค่ะ
มีรูปเก่าๆที่เราไปเที่ยวเยอะมาก อืมให้ให้
ตอนนี้ให้จินตนาการแล้วกันนะคะว่า
ถ้าเราได้ไปเที่ยวทริปเนี่ยเราอยากไปเที่ยวที่ไหนและไปกับใคร
ช่วงนี้ เลย อืม ฤดูนี้ก็น่าจะเป็นไปเที่ยวทะเลครับ
ไปว่ายน้ำโชว์ซิกแพคอะไรอย่างนี้เนาะ

ปกติเราเล่น ติ๊กต็อก ด้วยอะไรอย่างนี้
เป็นตัวเชื่อมที่แบบเออจะให้แฟนมาติดตามเราอะไรอย่าง
เห็นก็แบบถ่ายคู่กับนางเอกอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดว่ามีเพลงไหนมันโดนแล้วเราอยากเต้น
เพราะเราเต้นที่เป็นแบบ
ในรูปแบบที่เขาที่เขาเต้นเป็นท่าทางกันไม่เป็นผม
เนสเอนเตอร์ เทนครับ ค่ะ พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า

พี่เข้มคะเราเรามีวิธีดูแลแฟนคลับยังไงบ้างคะ
แบบเออแฟนคลับที่ติดตามเราก็เยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราค่อยโตจากละครตั้งแต่เรื่องแรก
เราก็จะบอกกับแฟนคลับทุกคนว่า

คือประมาณว่าถ้าใครที่เข้ามาก่อน
ถ้าเกิดว่าเจอแฟนคลับคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านเรา

เป็นพี่เป็นน้องกันจริงมีอะไรแลกเปลี่ยนกันได้
อย่างคนภาคใต้รู้จักคนภาคเหนือ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปภาคเหนือ

ให้เขามีเครดิตต่อกันมีเป็นพี่น้อง
ที่สามารถช่วยเหลือกันได้ตลอดเวลา

ก็คงอยากรู้มากเลยเรื่องนี้นะคะ
เราขอถามไปถึงเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะ
พี่เข้มคะเราหล่ออบอุ่นใจดีขนาดนี้เนี่ย

หัวใจผมว่างจะมีใครบ้าง

อะค่ะ อยากให้พี่เข้มทิ้งท้ายหน่อย
ส่งความห่วงใยให้กับแฟนตอนนี้หน่อย
เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองก็อย่างที่รู้กันนะคะ

ให้คุณหมอแพทย์พยาบาลทุกคนนะครับ
ที่ทำหน้าที่หนักมากในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพ

ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปไหนเนี่ย

ดูแลตัวเองให้ดีออกกำลังกาย
ให้ร่างกายหรือสุขภาพเราแข็งแรงให้ดีนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่ต้องออกไปจริงก็
อย่าลืมนะครับเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยนะครับ
ขยันหน่อยช่วงนี้ในเรื่องของการล้างมือก่อนหยิบจับ

บ่อยๆนะครับผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองให้ดีครับ

ได้กำลังใจดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ต้องเต็มอิ่มแล้วก็เต็มที่แน่ๆเลยนะคะ

ที่มาร่วมพูดคุยกับไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

คุณผู้ชมคะไทยรัฐนัดคุยวันนี้นะคะ

กับหนุ่มหล่อที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามช่วงไทยรัฐนัดคุยนะคะ
ได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ

และคุยกับใครพรุ่งนี้ติดตามได้นะคะ
ตอนนี้นะคะกลับไปที่สตูดิโอค่ะ